พาไปดูนาทีชีวิตของผู้ชายคนนึงก่อนนะคะ
มีปัญหาชีวิตค่ะแต่ก็ยังไม่รู้แหละว่าปัญหาเรื่องอะไร
สุดท้ายไปดื่มเบียย้อมใจ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานข้ามคลองภาษีแล้วจะกระโดดลงไป
เพราะดีพลเมืองดีไปช่วยเกลี้ยกล่อมเดี๋ยวดูจังหวะนาทีนั้นหน่อยนะคะ

ต้องบอกก่อนว่านาทีที่เห็นนี้เนี่ยคือจริงแล้ว

จากโดนเกลี้ยกล่อมแล้วก่อนหน้านี้เขาโทรศัพท์คุยกับพี่สาว

อยู่มีอาการเป็นลมแล้วชักแบบนี้เลยค่ะ
ทุกคนก็เลยต้องรีบกรูเข้าไปช่วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสุรศักดิ์ค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่สะพานข้ามคลองภาษีเจริญ
มุ่งหน้าเข้ากระทุ่มแบนในจังหวัดสมุทรสาคร
ตอนบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนเนี่ยได้รับแจ้งมาว่า
มีคนจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบเลยนะคะ
มาทั้งตำรวจสายตรวจหน่วยบริการประชาชนตำบลสวนหลวง
มาพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ไปถึงเนี่ยเห็นว่ามีพลเมืองดีคนหนึ่งช่วยผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้ว
คุยกันเรียบร้อยแล้วก็พามานั่งลงที่พื้น
สงบสติอารมณ์แล้วนะคะ
ลักษณะของนายสุรศักดิ์ตอนนั้นเนี่ยคือเศร้าศกเสียใจมาก
ร้องไห้ตลอดเวลาไม่หยุดเลยค่ะ
สภาพจิตใจคือไม่พร้อมจะคุยกับใครทั้งนั้น
พี่สาวที่รีบเดินทางมาดูน้องชายก็พยายามปลอบใจน้องชายต่างนานานะคะ

ก็มีมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่ขึ้นมาหนึ่งคันจอดอยู่
แล้วมีขวดเบียร์ที่ถูกดื่มหมดแล้วอีกหนึ่งขวด
เบื้องต้นนายสุรศักดิ์เนี่ยเล่าแค่ว่า
เขาเป็นชาวอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เขามีอาการเครียดเครียดจากปัญหาส่วนตัว

พอย้อมใจได้ที่แล้วก็เลยปีนขึ้นขอบสะพานเลยนะคะ

พลเมืองดีมาเห็นเข้าแล้วช่วยเอาไว้นะคะไม่ได้นิ่งดูดาย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะจังหวะที่นายสุรศักดิ์กลับใจแล้วอะ
ลงมานั่งคุยกันแบบเออไม่คิดสั้นแล้วโอเคแล้วจะมีชีวิตอยู่ต่อไป

ที่เขาชักเกร็งแบบนี้คือมาจากความเครียด